ทั้งวันนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้มีการซักซ้อมการปฏิบัติต่างๆในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

แล้วก็การฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหยาตราทางสถลมากบนพื้นที่จริงเป็นครั้งแรกค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะพลเอกพรพิพัฒน์เบญจศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จัดให้มีการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ พยุหยาตราสถลมาก
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครบนพื้นที่จริงเป็นครั้งแรก โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ร่วมฝึกซ้อมในริ้วขบวนด้วย
โดยในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีได้เริ่มการซ้อมลำดับขั้นตอน
จำลองเหตุการณ์ตั้งแต่พระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง เทียบเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินประทับพระราชยานพุทธตาลทอง
ต่อมาเลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ สำหรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหยาตราสถลมากแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน
ได้แก่หนึ่งขบวนหน้าเป็นขบวนนำประกอบด้วยตำรวจม้านำ
วงดุริยางวงนำ กองบังคับการกองผสม และกองพันทหารเกียรติยศ
นำเสด็จพระราชดำเนิน ส่วนที่สองเป็นขบวนกลาง
หรือขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ประกอบด้วยตอนนำริ้ว
ตอนเครื่องประโคม ตอนอำนวยการริ้วขบวน
ส่วนพระราชยานได้แก่ตอนเครื่องสูงหน้า
ตอนพระราชยานแถวแซงเสด็จตอนเครื่องสูงหลัง
และในส่วนที่สามเป็นขบวนหลังประกอบด้วยวงดุริยางวงตาม
และกองพันทหารเกียรติยศตามเสด็จพระราชดำเนิน ลักษณะการเดินในริ้วขบวน
เป็นแบบกึ่งสวนสนามตามจังหวะเพลงพระราชนิพลหกเพลง
คือมาร์ทราชวรลบ ยามเย็น ใกล้รุ่ง สรรเสริญเสือป่า
สรรเสริญพระนารายณ์และมาร์ชธงชัยเฉลิมพล ซึ่งบรรเลงโดยวงดุริยางค์นำและตาม
เมื่อขบวนยาตราออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี
เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน ได้ยาตราไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
สำหรับเส้นทางที่สองจากหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
ไปยังวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที และเส้นทางที่สาม
จากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม ริ้วไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นริ้วขบวนจะกลับเข้าพระบรมมหาราชวังทางประตูพิมารชัยศรี
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลองที่เกยพระที่นั่งอภรพิโมกปราสาท
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ไม่รวมเวลาหยุดพักขบวนณที่หมาย คาดว่าการซักซ้อมจะเสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
โดยตลอดเส้นทางค่ะมีเหล่าจิตอาสาและเจ้าหน้าที่
คอยดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว
และประชาชนที่มาร่วมชมความสง่างามของริ้วขบวน นางปาลีรัตน์ธาราจันทร์วัย ห้าสิบสี่ ปี
ชาวกรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในประชาชนที่ตั้งใจมาปักหลักรอชมการซักซ้อมริ้วขบวน
ซึ่งเป็นพระราชพิธีสำคัญยิ่งของชาวไทย แล้วก็ตั้งใจมาดูลูกชายที่รับราชการทหารอากาศ
และได้รับคัดเลือกให้เดินในริ้วขบวนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เขาเป็นทหารโดยโดยอาชีพเขาเรียนมาค่ะ
เขาก็เลยตั้งใจที่จะมาร่วมขบวนอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่า
คุณแม่ผมได้มีโอกาสมาร่วมขบวนในครั้งนี้ด้วย วันนี้มีการซ้อมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอยากมาแอบดูลูกชายค่ะปลาบปลื้มมากค่ะแล้วก็ดีใจที่ ลูกชายได้มีส่วนร่วมในในครั้งนี้ค่ะ
ก็ถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ
ส่วนกองทัพเรือก็ได้ซ้อมยิงสลุดหลวงพิเศษหนึ่งร้อยหนึ่งนัด
เพื่อเฉลิมเกียรติรัชกาลที่สิบและสลุดหลวงยี่สิบเอ็ดนัด
ประกอบเพลงสรรเสริมพระบารมีถือเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรกค่ะ
มีนาวาเอกพงศักดิ์ทองใสผู้บังคับกองรักษาความปลอดภัย
ฐานทัพเรือกรุงเทพเป็นผู้อำนวยการซ้อมยิงสลุดหลวงแก่กำลังพลหนึ่งร้อยหนึ่งนาย
ร่วมกันฝึกซ้อมด้วยปืนวิกเกอร์อาร์มสตรองขนาด เจ็ดสิบหกทับสี่สิบ มิลลิเมตร
อายุเก่าแก่ แปดสิบสี่ ปี ซึ่งประจำการอยู่ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์
พระราชวังเดิมจำนวนสี่กระบอก โดยใช้กระสุนไฟเมอร์ที่ไม่มีดินปืน
ทำให้เสียงเบาและไม่มีควันนะคะ สำหรับการยิงสลุดหลวงพิเศษ หนึ่งร้อยหนึ่ง นัด
ได้มีการยิงครั้งสุดท้ายในสมัยของรัชกาลที่เจ็ด และในครั้งนี้ได้นำกลับมายิงอีกครั้ง
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบร่วมกับอีกสองเหล่าทัพ
คือกองทัพบกและกองทัพอากาศในวันที่สี่พฤษภาคมซึ่งจะยิงสลุดหลวงทั้งหมดสามครั้ง
เริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกายี่สิบนาทียิงสลุดหลวงพิเศษหนึ่งร้อยหนึ่งนัด
นัดละสิบวินาทีใช้เวลาทั้งหมดสิบหกนาทีสี่สิบวินาที
ครั้งต่อไปเวลา สิบสี่ นาฬิกายิงสลุดหลวงพิเศษ หนึ่งร้อยหนึ่ง นัดเช่นกัน
และครั้งสุดท้ายเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทียิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด
ส่วนในวันที่ ห้า พฤษภาคมจะมีการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด
และวันที่ หก พฤษภาคม เสด็จขึ้นยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด
โดยทั้ง ยี่สิบเอ็ด นัดต้องกำหนดจังหวะการยิงให้สอดคล้องกับเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสูงสุดในพระราชพิธีสำคัญของชาติค่ะ
วันนี้ก็เป็นการซักซ้อมการปฏิบัติการนะครับ ค่ะ